เอาไปดูปฏิบัติการดับไฟป่านะครับที่มันไหม้ลามหมดแล้วล่ะนะครับ
เขาแหลมนี่น่าจะเกือบเกือบทั้งลูกแล้ว แล้วก็เขาชะพลูด้วยที่นครนายก
ช่วยบินดับไฟนะครับบินดับไฟบริเวณยอดเขาน่ะ
เพราะว่ามันสูงชันคนขึ้นไปไม่ไหวฮะขึ้นไปไม่ได้ครับ
ปฏิบัติการดับไฟป่าที่ไหม้เขาแหลมนะครับแล้วก็เขาชะพลู
เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่าไฟมันเริ่มปะทุตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วล่ะ
เกิดจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเหนือเขาใหญ่
แล้วเกิดฟ้าผ่าลงมาบนเขาหลายจุดฮะ
ในเขตตะบนสาริกาตะบนเขาพระ

เจ้าหน้าที่ควบคุมไฟนะครับบริเวณเขาแหลมไว้ได้บางส่วน
แต่ยังมีไฟป่าอยู่เป็นจุดจุดจุดจุดจุดกระจายอยู่
ขณะเดียวกันไปเจอไฟป่าเพิ่มอีกจุดนะครับ
ลุกไหม้ที่บริเวณเขาตะแบกติดกับเขาแหลม
ลามไปถึงบนยอดเขากินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง
อุปสรรคของเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
จัดกำลังสังเกตการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นายบัญชาชาวรินทร์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก

และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ครับมาโปรยน้ำดับไฟป่า
บินเข้าพื้นที่สนับสนุนภารกิจดับไฟฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับบินปล่อยน้ำดับไฟป่าที่โรงเรียนนายร้อยจปร.
เป้าปั๊บนะครับตรงนั้นเป็นพื้นที่เขานางดำ
ตักน้ำจากแหล่งน้ำสามแหล่งในพื้นที่โรงเรียนในร้อยครับ
ไปใช้ดับไฟป่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เขาแหลมทั้งสองฝั่งเนื้อที่เจ็ดร้อยไร่ ถูกไฟไหม้หมดทั้งเขาแล้วครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เริ่มเดินเท้าเข้าพื้นที่ไปเจอกลุ่มควันที่บางจุดก็ยังคุกกลุ่นอยู่
ช่วงสายของวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่อีกชุดก็เดินเท้าอีกไปสำรวจความเสียหายนะครับ
รอบพื้นที่เราไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกัน
เนี่ยครับ ทีมงานมณฑปกำลังขึ้นสำรวจพื้นที่นะครับ ที่มีไฟไหม้ เมื่อคืนครับ
พื้นที่ตรงนี้ โดน ไฟเผาหมดเลยนะครับ โดนไฟเผาหมดเลย
มีกล้องมันยังไม่ดับเลย ยังมีพวก เศษถ่านเศษไม้ที่ยังติดไฟอยู่
ไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ แผนปฏิบัติการวันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง
เจ้าหน้าที่เขาเดินเท้าเข้าจุดที่เกิดไฟป่าแล้วก็จะทำแนวกันไฟครับ
คุณผู้ชมป้องกันการลุกลามนะฮะที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
ส่วนเฮลิคอปเตอร์นะครับก็บินโปรยน้ำไปแล้วก็ทิ้งไปจุดที่ไฟมันกำลังไหม้อยู่
เพื่อดับไฟเป็นจุดจุดไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ
ล่าสุดเขาชะพลูแล้วก็เขาแหลม

เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไฟดับหมดแล้ว
แต่จุดที่ไฟกำลังไหม้และยังควบคุมไม่ได้

ที่มันลามต่อมาจากเขาแหลมครับ

ค่ะ อุปกรณ์มันมีอะไรพิเศษไหมคะหัวหน้าที่จะ ต้องใช้ในการครับ ไม่มี
ไม่มีโดยมากก็ใช้ลาโค้ครับลาโค้ไม้กวาด
ลาโคคือครอบกระจอบหลวงเขาเรียกลาโคที่มันมี

คือแยกแยกเชื้อเพลิงออกให้ขาดจากกันอย่างนี้
เสร็จแล้วก็จุดจุดสวนออกมาเพื่อให้ไฟ
บังคับให้ไฟเดินตามที่เราต้องการครับ
เจ้าหน้าที่ขอประเมินสถานการณ์นะครับเพราะว่ามันยังมีปัจจัยเรื่องของความร้อนทางอากาศแล้วก็ทิศทางลมนะครับปัญหาก็คือ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่ณเวลานี้เชื่อว่าเชื่อว่าไฟจะไม่ลุกลามครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะว่างาน ยากงานยากจริงๆนะคะ เข้าถึงพื้นที่ลำบากมากด้วยนะคะโอ้งานยาก ครับ